คำถามที่สามนี่โอ้โหยากมาก ครับ
ดอมมีกิ๊กกับใคร

ไปฉี่นะ เออออกไป เออ จริงเออ แล้วมึง

ป่ะนี่ กติกาเดี๋ยวเราจะแตกครับ
ปิดคำถามรู้ใจจริงปะ

เดี๋ยวแล้วตรงไหนเขียนอะ

นี่นี่อันนี้เขียน
แล้วก็ตรงแม่เหล็กติดเป็นอย่างนี้

สามสิบปีที่แล้วมันมีไง เออ เออ

คุณผู้ชมเรามาร่วมสนุกดีกว่า
มาทายใจกันนะคะกับเกมรู้ใจกันจริงป่ะค่ะ
ทั้งหมด ห้าคำถาม แล้วก็ให้ สาม คนตอบ
ถ้าใครตอบถูกเยอะที่สุดนะคะก็เป็นผู้ชนะ
แต่ว่าถ้าใครตอบได้คะแนนน้อยที่สุด

ใครแอบหนีไปเข้าห้องน้ำกลางรายการบ่อยที่สุด
ซึ่งคนที่แอบหนีไปเข้าห้องน้ำกลางรายการบ่อยที่สุด

เย้ ทำไมอะพี่

อะสรุปนะคะ

โอ้รู้ใจกันจริงๆ
มาคำถามที่สองค่ะ

แมตช์นัดชิงเนี่ยเขาเตะวันไหนคะ อันหนึ่งสองสาม
และ

เขาจะเตะนัดชิงนะคะฟุตบอลโลกวันที่

นั่นไงมา ผิดหมดเล ย โอ้ ย

แหละ

ใคร

เบิร์ดเบิร์ดยังไม่เงียบเลยเหรอ
ใครคือผู้แข็งแกร่งอึดถึกทนที่สุดในรายการค่ะ
เอาละค่ะ ขอคำตอบนะคะว่า
ใครทนอึกอึกว่าไม่ใช่ทนถึกที่สุด อะ
คำตอบค่ะ นี่ คนที่อึดถึกทนที่สุดในรายการ
คือคุณน้ำแข็ง หรอ

อ๋ออ๋อ อ๋อนึกออกแล้วน้ำแข็งอะจบแล้วก็ต่อเที่ยงด้วย เออ อ่า
เป็นคนที่แบบไม่นอนกลางวัน แต่อันเนี้ยอืม
เขาต้องแบบงีบหน่อยนึง อืมใช่ไม่ได้ ต้องรอกลางวัน
คุณน้ำแข็งมาอ่านข่าวเช้าวันแรกวันที่เท่าไหร่คะ

สาม ไม่ใช่สิ

คุณนี่ศรีธนนชัยนะเนี่ยสมัยก่อน
แพ้แพ้ ฟาวเลย แพ้ฟาวเลย เออ เออ

เพราะว่าคะแนน สวยหล่อเป่ายิงฉุบมา มีคำถาม ตัดสินไหม เออ

โอ้ โอ้ยไม่อยากวัดดวงเลยอะเราอยากวัดแบบ

โอน้อยออก มันเล่นไง

น้อย โอน้อย
ออก ฉันรอดแล้ว ฉันเครียดมากฉันเครียดมานานฉันรอดแล้ว

แต่แต่แต่แต่แต่
สรุปแล้วนะคะ ผู้ที่จะต้องโดนลงโทษก็คือ

ก็คือว่ากิน กิน เอง ให้เทใส่กับมือแล้ว เข้า นี่อะไรหิน นะฮะเอาหินมาให้กินเหรอ มาเดี๋ยวกูเทให้ดอม

โอ้ย เออเอ้ย
เวลาจับอย่างอื่นมือเบ้อเร่อเลย
จับสคริปต์

ต้องยอมนี่ เทใส่ฝา ยอมไหมยอมไหม ยอมไหม

ระวังติดคอนะ อะหนึ่งสองสาม เออ

ถ้ากินยังหล่อเลยอะ

เป็นเหยี่ยว เอาเหยี่ยว

ขอบคุณมาก โอ้ย
แต่เอาเป็นว่าก็คือต้องขอบคุณทั้งสามท่านด้วยฮะ
แล้วก็เห็นแล้วค่ะว่าสามคนนี้สนิทกันจริง

ข่าวเช้าหัวเขียวนะคะตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย

เป็นว่า อะฝากแล้วกันอะสรุป เออ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีรายการทำแล้ว

ตีห้าครึ่งถึง แปดโมงครึ่งค่ะ ฝากตามด้วยนะคะ ห้องข่าวหัวเขียว อ่า

เจอกับพวกเราสามคนนะคะ คุยครบรส คลื่นยามเช้า สดถึงใจ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณครับ